ของดิฉันเนี่ยใหญ่ยักษ์จริงๆอยากเห็นอะไรใหญ่ๆยักษ์ๆใช่ไหม

โห โอ้โห มันใหญ่มาก
ใหญ่มากจริงค่ะคุณชนะใหญ่มากจริงด้วยคุณผู้ชมค่ะ
เห็นแบบนี้อย่ารอช้านะจ๊ะไปดูกันเลยของใหญ่อย่างแรกนั่นก็คือ ทะเด
มาที่ตำบลบ้านค้ออำเภอคำชะอีจังหวัดมุกดาหารนะจ๊ะ
ซึ่งที่นี่เนี่ยเขามีการจัดงานบุญข้าวจี่ยักษ์ขึ้น
ไฮไลท์ของงานก็คือขบวนพาเรทข้าวจี่ยักษ์ค่ะ
ระยะทางเนี่ยสองกิโลเมตรคุณผู้ชมดูนี่นี่
นี่ข้าวจี่ยักษ์อันนี้เป็นรูปใคร อ่าเมื่อกี้นะ พี่บิน ใช่
อันนี้เป็นรูปข้าวจี่จริง มีข้าวจี่ยักษ์ทั้งรูปของพี่บินบรรลือฤทธิ์
รวมไปถึงรูปของสัตว์รูปของหนูรูปของช้าง
ยิ่งใหญ่อลังการมากเลยค่ะที่สำคัญนะคะ
ข้าวจี่ยักษ์เหล่านี้ชาวบ้านเขาปั้นปั้นด้วยมือ
สุดยอดไหมล่ะคุณชนะ สุดยอดครับ
ยังมีอีกที่หนึ่งน้องใบตองใหญ่เหมือนกันภาคเหนือ
นี่เลยครับ เห็ดตับเต่าขึ้นอยู่ตามเขา ย่านาง
ใช่ไหม ลองถูกมันก็ไม่รู้ เอาเนี่ยเห็ดตับเต่ามาเริ่มเทิมเลย
ที่จังหวัดพยาวครับโอ้โหคือทางภาษาเหนือนะเขาเรียกว่า
เห็ดห้าเห็ดห้าเห็ดห้า เห็ดอะไร

ไม่รู้นะผมผมสำเนียงผมได้เปล่าไม่รู้นะ
แต่เขาเขียนมาอย่างนี้จริงว่าไอ้ภาษาเหนือเขาเรียกว่าเห็ดห้า
มาแบบใหญ่โตมโหลานน้ำหนักเท่าไหร่ ห้าจุดห้า กิโลกรัม
อะไรมันจะใหญ่ขนาดนี้เรียกได้ว่าตัดแบ่งต้มกินกันได้ทั้งหมู่บ้านเลยทีเดียว
ใหญ่จริงนะเห็ดตับเต่านะนี่ว่าใหญ่แล้วใช่ไหมคะ
มาเจอนี่นี่ทั้งใหญ่ทั้งยาว
นี่คือมีดหมอศักดิ์สิทธิ์ที่วัดนางชำจังหวัดอ่างทองจ้า
คุณผู้ชมจำได้ไหมนี่เป็นมีดที่สร้างด้วยไม้มะม่วงป่า
แล้วมีขนาดยาวถึง สี่จุดหกสี่ เมตรความยาวนะ
ส่วนใบมีดเนี่ยค่ะใบมีดไม้เนี่ยจะเห็นเป็นอัคระคาถาพุทธคุณต่าง
พร้อมกับลวดลายการแกะสลักลงไปบนมีดครับ
ซึ่งมีดนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นที่ระลึกถึงหลวงพ่อบุญมีอดีตเจ้าอาวาสเกจิชื่อดัง
ที่ได้เคยใช้มีดหมอในการรักษาชาวบ้านที่เจ็บไข้ได้ป่วยแล้วก็ป้องกันพูดผีปีศาจนั่นเอง
ซึ่งนอกจากเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์แล้วมีดนี้ก็ถือว่าเป็นมีดหมอที่ใหญ่ที่สุดในโลก
สุดยอดอีกหนึ่งความยักษ์ใจที่ไม่พูดถึงไม่ได้แล้วโอ้โห น้องใบตอง
คุณชอบไม่ใช่เหรอ เขย่าเซียมซีคุณไปเขย่าที่นี่เลยครับ ใช่ค่ะ
วัดไผ่แขกจังหวัดสุพรรณบุรีใครสายเหย่า
สายเหยานี่อาจจะต้องเล่นกล้ามฟิตเนสหน่อยนะคะ
ไปเขย่าเซียมซีที่นี่คือทางวัดเขาจัดเตรียมให้เซียมซียักษ์ความสูงประมาณหนึ่งเมตรทำจากไม้
ด้านในนะมีไม้เซียมซีนะเลขครบเลขครบบอกเลย ศูนย์ถึงเก้า เต็มไปหมด
เซียมซีแต่ละอันมีความยาวนะประมาณเมตรห้าก็ไอตัวกระบอกเซียมซีมันเมตรหนึ่งไง ไอ ใช่
เพราะฉะนั้นไอ้ไม้เซียมซีข้างในมันต้องมันต้องยาวกว่าก็คือ หนึ่งจุดห้า เมตรเมตรครึ่งอะ
ใหญ่ขนาดนี้ทุ่มสุดตัวกันไปเลย
สายเหยาวนะคะคุณผู้ชมเขย่าไปหัวเราะไปนะจ๊ะ
ปิดท้ายความยิ่งใหญ่สุดใหญ่ยักษ์ที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติ
กับต้นโพโบราณสามนางอายุ สี่ร้อยเก้าสิบหก ปี
อยู่ที่วัดบ้านต่อมใต้จังหวัดพยาวเจ้า
ใหญ่ขนาดไหนนั้นคุณดูเอาเองค่ะ
ดูจากที่ชาวบ้านเขายืนโอบให้เห็นแบบจ่ะคุณเชื่อไหม
ว่าใหญ่ขนาดที่ว่าต้องใช้ยี่สิบสี่คนโอบ

ซึ่งต้นโพโบราณนี้ชาวบ้านเขาก็ช่วยกันอนุรักษ์เอาไว้
เพราะว่าถือว่าเป็นต้นไม้ที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านทั้งสามหมู่บ้าน
ลูกเด็กเล็กแดงก็มาช่วยกันโอบกันหมดเลยเนี่ย

เรื่องราวใหญ่ยักษ์ที่นำมาฝากกันนะคะ
เชื่อไหมคุณผู้ชมว่านี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะ
คุณดูนะนี่มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ
แต่จริงแล้วยังมีเรื่องราวใหญ่ยักษ์ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยของเราอีกเยอะแยะมากมาย
เล็กไม่ใหญ่ตลอดข่าวชอบ